ที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียจทุกท่านนะครับ

เก็บคำอภิปรายต่างของท่านมาเพื่อจะตอบ
ผมก็จะพูดเท่าที่สามารถพูดได้
นะครับในเวลาที่เรามีอยู่ แต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างนั้น
ผมก็จะสร้างการรับรู้ไปทางช่องทางอื่นอีกต่อไปนะครับ
แล้วก็หลังจากผมพูดแล้วก็จะมีรัฐมนตรีบางท่านออกมาชี้แจงเพิ่มเติมบ้างนะครับ
ก็ขอให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วย จากการวิพากษ์วิจารณ์หรือการอภิปรายของท่านมา
ผมก็ยินดีรับไปทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวผม
เรื่องการ เรียกว่าไม่มีคุณสมบัติอะไรทั้งสิ้นนะนะ
ก็เรื่องแรกก็คือที่ผมเคยพูดคำว่าแปดแสนสี่หมื่นเซลล์เลย
ผมพูดเร็วไปนิดนึงนะจริงจริงแล้วผมตั้งใจพูดแปดแสนสี่หมื่น
ล้านเซลล์ ใช่ไหมมันแปดแสนสี่หมื่นไง
ผมจำตัวเลขตรงนั้นมันมีถึงล้านล้านเซลล์อะนะ
อันนั้นผมก็เร็วไปหน่อยอารมณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนั้น
นะแล้วภาพที่ท่านมาออกหลายหลายครั้งนั้นมันเป็นภาพในอดีต
ผมยังทำใจอยู่กับนักข่าวเขานะเพราะว่าท่านก็เอาแต่เฉพาะเวลาผมตอบ
ถ้าไม่ดูอะไรเขาถามผมแล้ววันนี้ผมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วล่ะ
นะจะเห็นได้ว่าผมก็อารมณ์ดีขึ้นเยอะในสภาใช่ไหม นะ
ถึงแม้ว่าท่านจะพยายามให้โยยุผมตามอะไรล่ะ ที่ท่านวางแผนไว้ก็ตามนะ
ผมก็ยังอดทนได้อยู่ถึงเวลานี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ
เรื่องของเครื่องบินขับไล่โจมตี เอฟ สิบหก เนี่ยและแทนแทน เอฟ สิบหก กับ เอฟ ห้า นะ
ซึ่งมันจะต้องปลดประจำการนะครับทั้งหมด นะ
เนื่องจากมันเกินอายุการใช้งานแล้วนะครับ ทั้งหมดก็จะใช้ได้ประมาณถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
จะมีการใช้งานเฉลี่ย สี่สิบ ปี เราถึงจะต้องวางแผนไว้ว่าเป็นสามระยะ สิบสอง เครื่อง
ครั้งละสี่เครื่องนะครับแล้วต้องใช้ในการจัดหาถึงสิบปี
จึงครบความต้องการของด้านยุทธการนี่ผมพูดถึงเฉพาะช่วงนี้นะครับ
ที่เราซื้อสี่ลำเนี่ยถ้าทำได้มันก็จะสอดคล้องกับที่จะต้องปลดประจำการ
ทยอยปลดไปตอนปีเจ็ดห้าทั้งหมดนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องลองมองคือ
ภาพอื่นอื่นเขาด้วยนะศักยภาพสงครามซึ่งลบหรือไม่ลบไม่รู้ล่ะ
แต่มันก็ต้องมีสภาพตรงนี้ไว้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับพวกท่าน
ในเรื่องของการพินาเรื่องกรอบงบประมาณนะครับ
ไม่มีระบบอาวุธได้อย่างไร จริงจริงแล้วนะครับ
ห้า มาอาวุธต่างๆก็สามารถใช้ใน เอฟ สิบหก ได้
แล้วถ้าเราจะติดตั้งอาวุธใหม่เราก็สามารถจะติดตั้งได้
เพิ่มเติมในภายหลังนะครับเราก็ใช้อย่างประหยัดนะนะ
มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นได้อะไรมาใหม่ก็ต้องใช้ของเดิมประกอบไปบ้างนะครับ
ก็ยืนยันว่าเมื่อเราสามารถจะเพิ่มขีดว่าตรงนี้ไว้ได้
มันก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นไว้วางใจผมก็กลับเรียนว่าวันนี้
ถ้าบอกถึงแม้ว่าเราจะเป็นมิตรกันก็ตามแต่เรื่องศักยภาพในการป้องกันประเทศทางด้านนี้
ก็ยังมีการแข่งขันกันสูงอยู่นะครับแล้วมีการช่วยเหลือมากมาย
มาอย่างประเทศต่างซึ่งผมไม่กล่าวอ้างตรงนี้นะครับ
ทั้งทางบกทางเรือทางใต้น้ำอะไรมาท่านก็คงทราบพอดีอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายท่านบอกว่ามันแพงเพราะฉะนั้นแต่ละเที่ยวบินมันก็ต้องแพง
ซ่อมบำรุงก็ต้องแพงนะครับเราได้มีการจัดหาเครื่องเครื่องฝึกบินจำลองไว้ด้วยนะครับ
หลายภารกิจมันก็จะลดค่าใช้จ่ายในการฝึกในการใช้งบประมาณตรงนี้ไป
แล้วเครื่องบินที่ทันสมัยขนาดนี้มันคงไม่บินขึ้นไปบนอากาศเป็นชั่วโมงนะครับ
มันขึ้นไปมันยิงกันแป๊บเดียวมันก็ตกกันแล้วนะเพราะว่ามันเครื่องบินที่ทันสมัยนะครับ
ท่านบอกว่าค่าใช้จ่ายหลายชั่วโมงมันแพงเกินไปเขาเราคงไม่เอาเครื่องบินขับไล่ไอพ่นเป็นลาดตระเวนเป็นชั่วโมงหรอกนะครับ
เรามีเครื่องบินอย่างอื่นไปทดแทนนะครับเว้นแต่ต้องไปแสดง ศักยภาพไว้เพื่อให้เขาถอยเราออกไป
ให้ให้กลับไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เหมือนกับเท่าที่พอมีปัญหากระสุนตกเข้ามาในเขตไทย
เราก็ใช้ไม่ใช่ใช้กระสุนระเบิดถ้าเราไม่ไม่ได้รับการบาดเจ็บสูญเสียอะไรเลยเนี่ย
เราก็ใช้กระสุนควันยิงเตือนเข้าไปเขาก็หยุดนั่นคือการที่จะต้องอยู่ด้วยกันกันยังไงนะครับ
ในเรื่องของภายในประเทศของเขา ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ของรัฐบาลกับชนกลุ่มน้อย
ซึ่งก็มีปัญหากันอยู่ และชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ก็อยู่ตามแนวชายแดนของเรา
เราก็จะดูได้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิมชนนะครับ
ป่วยใครเจ็บรักษาต่างเข้ามาหาพื้นที่ปลอดภัยให้เขาอยู่
ถึงเวลาเมื่อการสู้รบบริเวณนั้นจบแล้วเขาก็กลับบ้านของเขานะ
เราก็ไม่อยากให้เขาต้องมาอยู่ในประเทศไทยจนนานจนเกินไปนะครับ
เราก็มีศูนย์อพยพอยู่มากมายหลายปีที่ผ่านมาหลายแสนคน
ตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณนักแสนด้วยซ้ำไปและยังกลับไปไหนไม่ได้
เราก็ดูแลอยู่ในขณะนี้นะครับในเรื่องของสถานการณ์ชายแดน
ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าในเมื่อมีการสู้รบกันระหว่างสองฝ่าย
ซึ่งจริงแล้วมีหลายกลุ่มด้วยกันแต่ละกลุ่มก็มีประชนอยู่อาศัยด้วยในพื้นที่ของเขา
วางกำลังของเขาแหละแต่เขาหันหลังมาชนเรา นะ
เพราะฉะนั้นข้างหน้าเวลาเขาเผชิญหน้าเขาเผชิญกำลังทหารของรัฐบาล
มันก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องระวังอย่างที่สุดนะครับ
ในการที่จะทำอย่างไรให้ปลอดภัยทั้งหมดไม่ใช่ผมไปอะไรกับใครนะครับ
ท่านต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเลยเพราะว่าขณะนี้ก็มีการเข้ามา
พยายามจะแก้ปัญหาอยู่หลายภาคส่วนด้วยกันนะทั้งอาเซียนเอง
ก็มีผู้แทนอาเซียนเข้าไปแก้ปัญหาในนามอาเซียนด้วยแล้ว
ซึ่งไทยก็เป็นหลักอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนจะไปเจรจา
ไปพูดคุยไปทำต่างให้มันลดระดับลงนะครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของ อี ยู อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มตะวันตก
ซึ่งก็อยากให้แซงชั่นอยากให้เลิกค้าขายอะไรทำนองเนี้ยนะ
ซึ่งเราก็จะเกิดปัญหามากเลยนะครับในเรื่องนี้เพราะดินแดนเราติดกัน
ค้าขายมูลค่าระหว่างกันหลายแสนล้านบาทผมเคยเรียนไปแล้วนะครับ
เป็นแหล่งพลังงานของไทยด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็คือกลุ่มเพื่อนเราอีกเหมือนกันนั่นแหละก็คือจีนกับรัสเซีย นะครับ
ก็มีส่วนที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ
แต่มันยังขัดแย้งกันอยู่ที่ว่าจะทำยังไงกับเขาดีนะ
เพราะเป็นเรื่องของการบริหารการแผ่นดินของเขา
เพราะฉะนั้นจะเข้าข้างใครก็ต้องต้องมันไม่ควรอะ
มันก็ต้องพยายามหาทางว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรในทางที่มันสงบเป็นเป็นสากลดีกว่านะครับ
การพูดคุยการเจรจา การหารือร่วมกันนะครับ
ถ้าเราไปผีผลามอะไรมามันก็พลาดไปมันก็เดือดร้อนเรานะ
เพราะคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องไกลจากเราทั้งสิ้นนะ
นั้นคนที่จะไปเชิญศึกหนักก็คือเรานี่แหละ
ทั้งรับคนทั้งเรื่องของการต่อสู้สงครามต่างมัน
เข้ามาแน่นอนครับเพราะมันมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะ
บางทีบางจุดไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำไป

แต่เราจะต้องไม่สำนุนให้เขาไปต่อสู้กับรัฐบาลเขา
ผมไม่เคยไม่เคยสั่งการนโยบายอย่างนั้น
ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับในเรื่องเหล่านี้
เรื่องของเครื่องบินกลับมาถึงตรงนี้นะครับ
เราใช้เครื่องบินจำลองพิจุดเครื่องฝึกจำลองนะครับ

ซึ่งก็อาจจะทำให้งบมาในการซ่อมในอนาคตนั้นลดลงได้นะครับ
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับจากได้มีการหารือร่วมกันมา
จะต้องมีการพินาถึงความพร้อมของประเทศนั้น
เช่นการรักษาความลับของเทคโนโลยีขั้นสูง

และสิ่งสำคัญก็คือความชัดเจนด้านงบประมาณ นะครับ
ซึ่งวันนี้กองทัพอากาศก็ได้ส่งหนังสือขอรับทราบราคา
เมื่อธันวาคมหกสี่นะครับ
และได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของรัฐบาลสหรัฐ
ซึ่งก็คาดว่าจะผ่านการพินาในต้นปีหกหก
เราก็จะได้แจ้งส่งหนังสือแจ้งความต้องการให้ทางสหรัฐ
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคณะกรรมธิการจะพิจารณานะครับ
เรื่องต่อไปเรื่องของอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ประจำฐานการบินชายฝั่งกองทัพเรือ
ในส่วนของการจัดหานั้นก็เราก็จัดหาตามความจำเป็น

คือเรามีความต้องการในการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับ
ประจำฐานบินชายฝั่งจำนวนหนึ่งระบบ
อย่างน้อยสามเครื่องนะครับติดตั้งนัดทัพเรือภาคต่าง
เป็นวงเงิน สี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ

โครงการนี้ก็ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วม
ในการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบ
เข้ามาสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
คณะกรรมการ คอปทนะครับ
การความร่วมมือการป้องกันทางธุรกิจประโยชน์การทุจริต
ซึ่งก็มีตัวแทนภาคเอกชนต่างๆเข้าร่วมสังเกตให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มจนจบโครงการด้วยนะครับ
ในส่วนของทีวานั้นเราไม่ได้กำหนดไปว่าจะต้องซื้อจากประเทศใด

มีทั้งหมด ห้า บริษัทจาก สี่ ประเทศ
มันก็สามารถจะเข้ามาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างได้นะครับให้
แล้วก็สามารถจะต้องสามารถใช้งานในอาวุธ
และรองรับการติดตั้งกระสุนหรือจรวดสำหรับปฏิบัติภารกิจได้นะครับ
ใช้ในเรื่องการตรวจการมันต้องเป็นการรบร่วมทางอากาศทางเรือ
เพราะมันต้องมันเป็นการยุดร่วมยุทธสมด้วยนะครับถ้ามันจำเป็นขึ้นมา
การตกนั้นเกิดขึ้นระหว่างการทดสอบการบินด้วยความเร็วสูง
ไม่ได้เกิดจากปัญหาของเครื่องยนต์แต่ประการใดเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้เป็น
อะไรก็ตามซื้อมามันใช้เวลาฝึกอีกนะครับ
ว่าจะเครื่องบินอะไรก็ตามต้องมีเวลาฝึกหลายเดือนด้วยกัน
กว่าจะใช้เครื่องบินเหล่านั้นได้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ส่วนกองทัพอากาศฟิลิปปินส์นั้นแม้จะเป็นรุ่นเดียวกัน
แต่ก็เป็นการตกในระหว่างขั้นตอนการทดสอบนะครับ
ซึ่งมันก็มีการ เหตุอุบัติเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะในหลายครั้งด้วยกันนะครับ
ในหลายอาวุธด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมกลับเรียนว่าเรื่องราคานั้น
เรามีการจัดหาอุปกรณ์ประกอบชุดและความต้องการ
และอยู่การที่แตกต่างจากกองทัพของประเทศอื่น
ราคากันได้มากนักนะครับ ในส่วนของ ยู อี วี ที่สทปร่วมงานวิจัยและ
พัฒนากับประเทศจีนนั้น เอ่อมีคุณสมบัติเฉพาะที่ยังไม่สอดคล้อง
ความต้องการของที่ทันเวลาของกองทัพเรือในขณะนี้นะครับตามที่
ระบุไว้ใน ที โอ อาร์ เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนาผมเคยกราบเรียนแล้วว่า
การของประเทศเราก็พยายามจะทำเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแต่เราก็ยังคง
ทำได้ไม่เร็วมากนักนะครับเราต้องอาศัยการพัฒนาในเรื่องของเอ่อ
นักวิจัยนักพัฒนาเราอีกมากพอควรนะครับ แต่ก็ ก็มีหลายอย่างแล้ว
ที่วันนี้ก็ลดเกราะเราก็ทำออกมาแล้วนะครับอาวุธบางอย่างก็ทำมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็มีการติดต่อที่จะขอซื้อรถเกาะจากเราจากบางประเทศแล้วนะครับ
กำลังเจรจากันอยู่นะครับก็เป็นความเข้าหน้าอีกหลายอย่างด้วยกัน
ผมขออนุญาตกลับเรียนย่อย่อเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องการดำเนินการจัดหา
เรือดำน้ำกองทัพเรือนั้นท่านก็พูดมาหลายครั้งแล้ว
เรือดำน้ำไม่มีเครื่องแล้วผมจะซื้อมาได้ยังไงพระกฎิกาหรือทีวามกำหนด
ก็ผูกสัญญากันไว้ว่าจะต้องใช้เครื่องยนต์จาก เยอรมัน
เขาเจรจามาอย่างนั้นแล้วก็เป็นความต้องการของเรา
ก็เซ็นสัญญากันไปอย่างนั้นในเมื่อเขาทำไม่ได้
เราก็รับไม่ได้ผมจะรับมาได้ยังไง
เรือไม่มีเครื่องยนต์ก็ต้องไปแก้ปัญหากันตรงนั้น
ตามทีโออาร์ตามสัญญาที่ให้กันไว้ว่าจะรับผิดชอบกันได้อย่างไรนะครับ
อันนี้ก็ได้มีการหารือร่วมกันนะครับแล้วก็ยังยืนยันความต้องการตัวนี้ไปอยู่นะครับ
ในเรื่องของโรงซ่อมเรือโรงจอดเรือในเมื่อเดินหน้าไปแล้วเนี่ย
ยังไงมันก็ต้องทำมันเรือมันจะมาเมื่อไหร่
มันก็ต้องมีที่จอดแล้วนะนะตรงนี้ก็แก้เรื่องเรือ
ตรงนั้นก็จะทำไปนะครับผมคิดว่าในเมื่อเรามีขีดมาตรในการทำ
หรือทำไปแล้วท่านจะหยุดบางอย่างมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลนะนะ
ผมว่าคือยังไงมันก็ต้องมีมันก็ขึ้นอยู่ว่าท่านจะให้ผมซื้อได้เมื่อไหร่
จะติดต่อเขาได้ไหมเมื่อไหร่อนุมัติเมื่อไหร่
เขาจะจัดหาได้ไหมอะไรที่ทำได้ก็ทำก่อนนะครับนะ
เรื่องกองบินตำรวจนะครับในเรื่องของการที่จะต้องใช้งบกลาง
นั้นในเรื่องของการบริการต่างที่ท่านว่าผิดว่าถูก
ก็ผมก็ได้สั่งเร่งคณะกรรมการให้เร่งดำเนินการนะครับในการตรวจสอบ
หาความรับผิดชอบนะครับจากคนที่รับผิดชอบไป
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกำเนินการตรงนี้อยู่ไม่ได้ปล่อยป่าละเลยเลย
นะครับแต่สิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องใช้งบกลางเพราะว่ามันไปพันกับ

การบินไทยนะครับซึ่งอยู่ในแผนฟื้นฟูอยู่
เพราะในส่วนตรงนี้ก็ได้พินาแล้วว่าก็สามารถได้ใช้เงินงบกลาง
ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ได้นะครับเพื่อให้

ของการบินไทยนั้นดีขึ้นในช่วงการฟื้นฟูนะครับ
การหาตัวรับผิดชอบผมเรียนไปแล้วนะครับ
ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยโดยเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะต่างๆเหล่านี้นะครับ
ผมก็ยืนยันว่าเราให้ความสำคัญเป็นระดับสูงนะครับสูงสุดนะครับ
เราต้องคัดเลือกนักบินที่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความพร้อม
เพราะฉะนั้นนักบินมีอยู่ทั้งสองประเภทโดยการที่อยู่ในกองบินตำรวจและนอกกองบินตำรวจ
ซึ่งจะต้องมีมีคุณสมบัติและผ่านการตรวจร่างกายตามมาตรฐานการบินนะครับ

เพราะฉะนั้นโดยเพราะยิ่งการถวายความปลอดภัยกระบวนเสด็จพระดำเนินโดยอากาศนั้น

ทำให้มันดีก็แล้วกันนะ ในส่วนของท่านอีกท่านหนึ่งคือเรื่อง
ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอดีตผบทชท่านก็กล่าวถึง ความดีของท่านความเก่งของท่านผม

ขยาย ปริมาณการผลิตต่างๆเหล่านี้คือมันซับซ้อนมากกว่าที่ท่านพูดมากเดี๋ยวเยอะครับเยอะเยอะนะเยอะมากนะทั้งเรื่อง แก๊สเรื่องเชฟรอนเรื่องการแหล่งขุดเจาะอะไรเยอะแยะหมดอะนะเพราะนั้นถ้าถ้าผมไม่ไม่พูดอะไร
เลยมันก็จะคือปัญหานั่นแหละประชาชนก็อาจจะเข้าใจผิดนะ
ไปไปบ้างนะครับกรณีกล่าวว่าก๊าซในอ่าวแหล่งมงกฎเอราวัน
ไม่สามารถผลิตได้เลยนะในปัจจุบันผมกลับเรียนนะครับว่าตรวจสอบแล้วว่า
ปัจจุบันการผลิตก๊าซธรรมชาติสองแหล่งยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีการหยุดผลิตอย่างที่ท่านอภิปรายแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เนื่องจากหมดสัญญากันนะกับบริษัทต่างประเทศ
ก็ได้มีการประมูลนะครับแข่งขันกันจนกระทั่งได้มีการเปลี่ยนผ่านนะครับ
แล้วก็เราได้มีการเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมประธานเดิมเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตอย่างราบรื่น
จนกระทั่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเราจะต้องมันหมดสัญญาอะไรกันก็ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เราก็ทราบว่าระดับกำลังผลิตจะลดลงตามวิธีการใช้งานใน
ยาวกระทรวงพลังงานมีนโยบายส่งเสริมการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อความมั่นคง
ก็ได้มีการเปิดสัมประธานปิโตเรียมรอบใหม่อันนั้นของเก่า
เพราะฉะนั้นเราก็เปิดรอบใหม่อีกสามแปลงบริเวณทะเลอ่าวไทยนะครับ
ในปีหกห้าซึ่งมีครอบคลุมกว่า สามหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร
จะได้รับจะได้ผู้รับสิทธิ์ในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหกหก
รวมทั้งผมก็ให้นโยบายในการศึกษาความเป็นไปได้
ในการจัดหาแหล่งก๊าซแหล่งน้ำมันในพื้นที่ทางทะเลของเรา
ซึ่งคงจะต้องทำแล้วล่ะครับในเรื่องนี้
ในพื้นที่เศรษฐกิจทางทะเลของเราร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน
เหมือนที่เราก็ทำกับมาเลเซียอยู่ด้วยในขณะนี้นะครับถ้าเราไม่ทำมันจะเจอปัญหานี้ไปอีกนานนะครับ
ในอนาคตก็ขอร้องบรรดาสมาชิกไว้ด้วยก็คงต้องมาเกี่ยวข้องกับพวกท่านด้วยในสภานะครับ
เรื่องประเด็นค่าการกลั่นนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามตลาดนะครับค่ากันที่สูงอยู่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้น
กำลังดำเนินการอยู่ท่านบอกว่าเราไม่ดำเนินการผม ผมตรวจสอบทุกวันรายวันว่าใครจะตรงไหนจะร่วมมือได้แค่ไหนอะไรอย่างไร
แต่ผมกลับเรียนว่าในส่วนของต่างประเทศนั้นเขาเขายังไม่พร้อมนะครับ
ในเรื่องของน้ำมันเนี่ยมันก็มีปัญหามาตั้งแต่ต้น
ตอนแรกท่านก็บอกว่ามีปัญหามาก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้มันก็คือว่า ในช่วงที่น้ำมันโลกมันตกตกเนี่ย ไอ้
กลุ่มที่ผลิตน้ำมันดิบเนี่ยเขาลดการผลิตกันทั้งหมดนะครับ แล้วเสร็จแล้วพอลดการผลิตทั้งหมด
มันก็รายได้เขาก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วเวลามันมีความจำเป็นขึ้นมา การที่จะเพิ่มกำลังผลิตมันยากแล้ว เพราะว่าเขาต้องเอา อะไรเอาคืนน่ะนะ
จากการขาดทุนในช่วงที่ผ่านมาแล้วเพราะเอิญมาเจอเรื่องของโควิดด้วย
การใช้น้ำมันมันก็ลดลงเข้าไปอีกนะหลายอย่างมันซับซ้อนครับ
ปัญหาตรงนี้เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีพลังงานคงชี้แจงเพิ่มเติมได้ก็แล้วกัน

เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ที่ท่านบอกว่าเออถ้าผมใช้ความกล้าหาญของนายกรัฐมนตรีไปสั่ง
ท่านก็ไปดูกฎหมายแล้วกันนะถ้าท่านเป็นมาท่านก็ลองดู
กฎหมายตลาดหลักทรัพย์เขาว่ายังไงนะกฎหมายระหว่างประเทศเขาว่าไง

ผมเกรงว่าถ้าเราไปสั่งไปโน่นไปนี่นะครับมันก็สั่งอาจจะสั่งได้แหละ
แต่ถ้าเขาย้ายไปหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็ลองไปคิดดูก่อนแล้วกันทำอะไรก็ต้องต้องมองล่วงหน้าไว้ด้วย
ก็ใช้ราคาตลาดโลกเช่นเดียวกันตามโครงสร้างปัจจุบัน
โรงงานโรงแยกก๊าซส่งเงินส่วนต่างราคาตลาดโลกกับต้นทุนโรงแยก
ที่กำกับโดยรัฐเข้ากองทุนน้ำมัน
เขามีน้ำมันเขาเองเขาอาจจะไม่มีกองทุนพลังงาน
แต่เขาใช้งบประมาณแผ่นดินอุดหนุนไปเลยนะจนกระทั่งราคาเขาถูกไม่กี่บาทเอง
เขาไม่มีกองทุนแต่เขาใช้งบประมาณ ภาครัฐเนี่ย ให้ไปเลย
บรูนายนี่ก็คนละแบบกับเราอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องของรัฐบาลดูแลมากที่สุด
ของมาเลเซียก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นราคาก็ถูกกว่าเรา
แล้วเรามีราคาให้เลือกอยู่หลายอย่างด้วยกัน
เพราะยิ่งการผลิตน้ำมันที่มีหลายเกรดด้วยกันเนี่ยใช่ไหม แล้วบางเกรดที่เราจำเป็นต้องลดลง
ผมก็กราบเรียนไปแล้วเช่นในส่วนของ ผสมไอ้ไบโอดีเซลอะไรต่างๆเหล่านี้ผสมปาล์มเปิม
เราก็ลดลงไปเกรดลงมาเยอะพอควรก็ทำให้ผลกระทบกับเรื่องพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนปาล์มอยู่เหมือนกัน
ก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอร้องกันนั่นแหละ
ในเรื่องของประเด็นการลงทุนของบริษัทในเครือปตทนั้น
เป็นการตัดสินใจในการลงทุนของบริษัทเอกชนที่ปตทถือหุ้นอยู่
แล้วก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับมีขั้นตอนในการพิจารณา
ตั้งแต่ฝ่ายบริหารกรรมการผู้ถือหุ้น และเป็นกระบวนการตามปกติของบริษัทนะครับ
ที่จะต้องพินาความเหมาะสมการตัดสินใจทางธุรกิจ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะเน้นว่าเงินลงทุน หนึ่งจุดสี่ แสนล้าน ในการลงทุนในบริษัท
ไม่ได้เอาเงินของรัฐหรือเงินแผ่นดินไปเกี่ยวข้องเลยนะครับ

เรียนย้ำว่าที่ผ่านมาหลายครั้งนั้นชี้แจงไปแล้วตอบกระทู้ไปแล้ว
เอาง่ายที่สุดแล้วกันนะท่านลองไปฟัง
นี่ผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวอาจารย์วีระที่เขาออก
ท่านลองเปิดดูนะครับผมว่าท่านอธิบายได้ดีนะ
แล้วผมดูไอ้ที่ผมทำอยู่ท่านก็ไม่ได้รู้จักกับผมนะ
แต่ผมเปิดดูอะนะก็คือเป็นการพูดที่เข้าใจง่ายดีอะ
ผมว่านะเป็นภาษาที่น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายนะครับ
ก็ก็ลองฟังนะถ้าท่านไม่เชื่อผมก็ลองฟังท่าน
แล้วก็ไปหาข้อมูลอื่นมาก็แล้วกันนะ
คือผมฟังทุกที่ทุกทางอะนะ
นอกนั้นก็มีเรื่องเรื่องที่ท่านก็กล่าวมาตั้งแต่เช้าเช้าบ่าย
ฆ่าตัวตายมากที่สุดหลายสุดมันมีหลายสาเหตุนะครับ
ก็ต้องไปดูสาเหตุที่ฆ่าตัวตายมันเขาอะไรบ้าง

แต่คงไม่ใช่ทั้งหมดนะที่จากสาเหตุเดียวกัน

เพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้ก็ต้องมาแยกแยะให้ออก

ติดโรคอะไรระดับไหนมีโรคประจำตัวหรือเปล่า

คือถ้าอ่านตัวเลขว่าตายมากตายน้อยอย่างนี้มันมันหมูเกินไป
บ้างผมว่านะมันติติงคนอื่นได้หมดอะนะ
ก็หลังจากผมไปแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับ
เผื่อท่านรองรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีจะเพิ่มเติมเพราะท่านบอกแล้วว่าให้เวลากับรัฐบาล
สรุปแล้วกันนะสรุปแล้วกัน
เมื่อกี้ท่านก็พูดถึงรถยนต์อะไรของท่านท่านก็ว่ารถยนต์ผมมันไม่ได้เรื่อง
คนขับไม่ดีนะผมก็จะใช้ว่าการเดินทางก็แล้วกัน
จะได้ไม่ซ้ำกันใหม่เดี๋ยวท่านก็ว่าการเดินทางผมไม่ดีกันแล้วกัน
ก็รู้อยู่แล้วไม่ไม่มีทางเสริมกันอยู่แล้วนะเพราะเพราะท่านเป็นฝ่ายค้านนี่นะใช่ไหม
สรุปการเดินทาง แปด ปีเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ
ก็กลับเรียนผู้ทรงเกียจทั้งหลายพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับ
จากข้อกล่าวหาที่ว่าการบริหารราชการแผ่นดินของผม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นผิดพลาดล้มเหลวไร้ความรู้ความสามารถ
ไม่สามารถจะแก้ปัญหาประเทศได้ไม่สร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนได้เลยนะครับ
อันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายผมก็เจอปัญหาเหล่านี้
แล้วก็บวกมาเรื่อยเรื่อยปัญหาผมนะซึ่งผมก็ฟังทุกท่าน
ก็อันไหนดีผมก็รับไปนะครับ อันไหนไม่ดีผมก็ ผมก็ก็สวดมนต์ให้ไป
ผมไม่เป็นศัตรูกับท่าน ทั้งนี้นอกจากการแก้ปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งโควิด
พลังงานนะครับและความขัดแย้งในโลกใบนี้ของเราเนี่ย
กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ขอย่อนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าการเดินทางแปดปีของเรานั้น
เพื่อไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้สั้นลงด้วยการเล่าประกอบภาพนะครับ
ซึ่งอาจจะกล่าวว่าเป็นภาพผลงานไม่ได้แบบอุ้ยโม้อ้ออวด
แต่เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วจับต้องได้แล้วนะครับ
และมีประชาชนส่วนหนึ่งรับประโยชน์ไปแล้วนะ
เพราะฉะนั้นผมก็จำเป็นต้องพูดเพราะท่านพูดถึงว่าผมกู้เงินมาเยอะ
มาทำอะไร นะแต่ถ้ากู้มาที่ผ่านผ่านมากู้แล้วมีผลงานหรือเปล่า
ไปเทียบตรงนั้นด้วยก็แล้วกันมันก็กู้เหมือนกัน
แต่วันนี้ก็กู้มากเพราะว่าสถานการณ์มันมันทับซ้อน
เรื่องด้วยกันที่ผมต้องเผชิญในเวลานี้นะครับ
แปดปีแห่งความมั่นคงอันนี้ผมอยากให้
แล้วแต่นะคนไทยที่เป็นคนไทยก็แล้วแต่นะ
หลายคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่ผมก็ก็คิดว่าที่มันสำเร็จมาได้
นี่เดียวกับคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเขาร่วมมือกัน
ทำให้ผมทำงานเหล่านี้สำเร็จนะครับแปดปีแห่งความมั่นคงนั้น
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการรักษาความมั่นคงสร้างรักษาบรรยากาศบ้านเมืองให้สงบร่มเย็น
หรือการเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรประชากรประชาชนที่เดือดร้อนใจ
ผมถือว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงออกของท่าน
ถ้าท่านบอกท่านทำแล้วมันมันผิดกับกฎหมายแล้วผมจะไป ใครจะละเว้นให้ท่านได้
มีแต่ผมว่าตอนนี้ปล่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดำเนินคดีนะหารักฐานให้ดีซะก่อนนะ
ไปเตือนคุณพ่อคุณแม่เขานะเตือนเด็กเยาวชนเขาหน่อยนะก็หาว่าไปข่มขู่อีก
ที่เขาผิดไปแล้วด้วยนะผมจะให้โอกาสเตือนเลย
นะเพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนไปถึงประชาชนด้วยแล้วกันนะอย่าให้ลูกหลานของท่านถูกชักจูงไปทำผิดกฎหมาย
คนที่เล่าคนที่บอกคนชักจูงก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ภายนอกนะครับ
แล้วถึงเวลาติดคุกก็ไม่มีใครไปดูแลลูกหลานของท่านนั่นน่ะนั่นน่ะสำคัญที่สุดนะ
เพราะฉะนั้นอนาคตมันจะหายไปหมดอะนะ จะฟังอะไรก็คิดให้ดี
มีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันตัวเองด้วยครอบครัวนะครับสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมหลายประเภทด้วยกัน
เนี่ยผมก็เจอกันทุกวันเกือบทุกวันที่ทำเนียบ
ผมก็คลี่คลายไปพูดคุยกันอะไรกันเขาเข้าใจเขาก็กลับ
แต่มีบางพวกเนี่ยไม่ยอมกลับ ไม่รู้เป็นอะไรไม่ยอมกลับ
กว่าจะได้ตามเป้าหมายซึ่งมันก็ให้ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยเรื่อยจนท้ายสุดมันก็เป็นคดีจนได้
เจ้าที่เขาไม่อยากจะใช้ความแรงอยู่แล้วเขาก็เสี่ยงนะเขาก็เหนื่อยนะ
ครอบครัวเขาก็มีนะนะถ้าต่างฝ่ายต่างเห็นอกเห็นใจกันตรงนี้ก็เบาๆกันลง
ไม่มีใครอยากจะใช้ความแรงอยู่แล้วคนไทยด้วยกัน
เพราะต้องไปดูสังคมด้วยเขายอมรับกันหรือเปล่า
สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ได้บานปลาย
ถ้าผมทำแรงจริงมันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไม่ถึงว่า
ไม่ถึงวันนี้หรอกคงไม่ได้ทำไงนะ
ก็ใช้กฎหมายอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้บานปลาย
ไปสู่ความสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อคนไทยด้วยน้ำมือคนไทยด้วยกันเอง
เป็นอันขาดมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะใครปฏิเสธมาที่มันไม่มี
อาจจะจากอะไรก็แล้วแต่เถอะ
จากนั้นปัญหาอะไรที่มันยากซับซ้อนยังต้องแก้อยู่
ผมก็มาคลี่ดูแล้วก็แก้ทุกปมไม่เพียงแต่ปัญหาเฉพาะหน้า
เช่นที่เราเผชิญวันนี้อยู่แต่เราต้องแก้ทุกอย่างอย่างยั่งยืน
ทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็เตรียมการอนาคตไปด้วย
ภารกิจที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาที่ทิ้งหรือทอดหรือวางไว้ให้ผมแก้
องค์การการบินระหว่างประเทศพลเรือนระหว่างประเทศ
ก็ถือว่าเป็นภาระเร่งด่วนที่ผมเข้ามาใหม่ใหม่ปีห้าแปด

ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง นะครับ เรื่องธงแดง ไอ เค โอ เนี่ย
พูดถึงการละเลยไม่กำกับดูแล
บกพร่องการตรวจสอบสายการบินมาเป็นเวลานาน
จากการดำเนินนโยบายน่านฟ้าเสรี
สี่สิบเจ็ด ซึ่งส่งเสริมการเปิดสายการบินมากถึง สี่สิบเอ็ด สายการบิน

จะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดจากประเทศปลายทาง
เนื่องจากเกิดความไม่เชื่อมั่น
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่ออุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว

ก็เป็นนโยบายแรกเป็นเรื่องแรกที่ผมให้แก้ปัญหาโดยเร็วที่สุด
ผมก็ใช้เวลาทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน

กลไกขั้นตอนกระบวนการกำกับดูแลตรวจสอบ
ต่อจนการปรับปรุงข้อกฎหมายต่างให้ทันสมัยที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใช้เวลาสองปีนะครับ
อย่างอย่างรอบครอบนะครับ

ใช้เวลาสองปีในเรื่องเดียวนะ
แล้วพูดปั๊บแล้วก็บอกเดี๋ยวตรงนี้

นะ

หกศูนย์ นะครับ ไทยได้รับความเชื่อมั่นได้มาตรฐานความปลอดภัยนิรภัยการการบิน

แล้วก็ทำให้ภาคอุตสาหกรรมการบินของไทยและภาคท่องเที่ยวขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
ยิ่งกว่านั้นมันก็เป็นปัจจัยสำคัญจนถึงวันนี้
ว่าเราจะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการบินของภูมิภาค

ผมก็มีนโยบายในเรื่องของ ทั้งทางอากาศทางน้ำทางบกเชื่อมโยงกัน
ล้อลางเรืออะไรทำนองเนี่ยเครื่องบินทั้งหมดก็ต้องวางแผนแบบนี้
เพื่อให้ประชาชนได้มีทางเลือกในการใช้ประโยชน์นะครับ เรื่องที่สองเรื่องค้ามนุษย์
อันนี้ก็มีหลายคนก็พูดถึงคนนู้นคนนี้ออกมาพูด
เรื่องแรกที่คนออกไปพูดก็ไปพูดที่ต่างประเทศนะครับผมผมตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการไป
กดดันอะไรเขาทั้งสิ้นเลยนะเขามีการย้ายกันตามระบบ
แล้วก็เขาเก่งในเรื่องนี้เขาก็ผมก็ตรวจสอบไปเขามีการย้ายไปในพื้นที่เพื่อทำงานในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด
มีการทำผิดในเรื่องคดีค้ามนุษย์เขาเขาไม่พอใจ หาว่าย้ายไป ไปเสี่ยงภัย
ถ้าอย่างนี้มันจะทำงานกันได้ยังไงครับแล้วเขาก็หนีไปเลย
แล้วก็ไปพูดเสียหายต่างประเทศนะครับก็สุดแล้วแต่ว่าท่านจะฟังใครกันแล้วกัน
นะวันนี้เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรื่องนี้ นะผมอยากให้คนไทยได้ภูมิใจ
ความสำเร็จของสหรัฐของเราที่ทางการสหรัฐได้ประเมินสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยดีขึ้นนะครับ
จาก Tier สอง Watch List เป็น Tier สอง ก็สะท้อนให้เห็นว่าเรามีความพยายามอย่างยิ่งยวดในเรื่องนี้
เพราะเป็นประเด็นที่โลกให้ความสนใจเป็นปัญหาที่รุนแรงในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง
นะแล้วผมก็มาทำต่อนะวาระแห่งชาติทำต่อไปทั้งนี้มันมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศละเมิดสิทธิ
พื้นฐานของความเป็นคนซึ่งไม่อาจให้อภัยได้
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาการประเมินของเราดีขึ้นเกือบทุกปี
แต่เรายกระดับไม่ได้จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
เราทำในเรื่องของด้วยการบริการนะครับ
จดทะเบียนทะเบียนแรงงานต่างด้าว
ตั้งศูนย์ประสานงานแรงงานประมงในเจ็ดจังหวัดน้ำร่อง
ช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายและเหยื่อ

เอาผิดเจ้าที่ของรัฐที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว

ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศไทยในสายตาชาวโลกในเรื่องค้ามนุษย์แต่ก็น่า
ไม่สามารถเอาชนะกระบวนการเหล่านี้ได้
ก็คือระบบเศรษฐกิจและแรงงานของประเทศเราจะถูกสั่นคลอนนะครับ

เราอาจจะสูญเสียความเชื่อมั่นจากนานาชาติในการลงทุนอะไรก็แล้วแต่
หรืออาจจะถูกปฏิเสธเรื่องการกีดกันการซื้อขายสินค้านะครับ
ส่งออกของไทยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการประมงกิจกรรมที่อื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ
มันก็ต้องเดือดร้อนกันล่ะนะแต่เราก็พยายามที่จะดูแลให้มากที่สุด
ประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์นะครับ
ยังไงงบมารจะมาจากไหนนะผมก็ได้พบปากกับนายกสมาคมไปแล้ว
มีคณะทำงานเพิ่มขึ้นมาแล้วในการแก้ปัญหาเรื่องประมงพื้นบ้าน
ประมงพาณิชย์นะครับเรื่องที่สามเรื่องการแก้ไขปัญหาการบินไทย
นะครับสายการบินแห่งชาติของไทยให้หลุดพ้นจากสภาวะล้มละลายนะครับ
ปัญหาการขาดทุนสะสมต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สามแสนล้านบาท ขาดสภาพคล่องกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
มันก็มาอย่างนี้นะส่งกันมาต่อมาเรื่อยนะผมก็จำเป็นต้องแก้ไข
ซึ่งในการฟื้นฟูการบินไทยให้เป็นไปตามแผนมีประสิทธิภาพนั้น ผมได้ตั้งคณะกรรมการติดตามการดำเนินการแก้ปัญหาการบินไทย
และติดตามการดำเนินงานประสานร่วมกันที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันสนับสนุนการแก้ปัญหานี้นะครับ
ทั้งนี้เราก็นำเข้าสู่แผนการฟื้นฟูนะครับติดตามแผนการฟื้นฟูอย่างใกล้ชิดผ่านกระทรวงการคลัง
มีการตั้งผู้แทนไปเป็นส่วนหนึ่งคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูด้วยอีกคณะหนึ่งนะครับ
เพราะมันอยู่ในการคุ้มครองของสารล้มลายกลางไปแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ทราบว่าจากรายงานนะครับ การบินไทยและคณะทำงานได้ดำเนินการตามแผนฟื้นฟูอย่างเคร่งครัด
ดีกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะครับ
แม้จะรับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดก็ตาม
ที่ทำให้การเดินทางอากาศระหว่างประเทศหยุดชะงักลง
ปัจจุบันการบินไทยนั้นมีสภาพคล่องทางการเงินที่เข้มแข็งมากขึ้น
มีเงินสดสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
สูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ เดือนตั้งแต่มิถุนายน สองพันหกสิบสาม
เพราะฉะนั้นเราก็คาดว่าน่าจะ สามารถออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้
ภายในปี สองพันหกสิบเจ็ด หรือเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ
จากเรื่องนี้แล้วก็มีปัญหาที่มันมีหมักหมมมา
ซุกใต้พรมมาถูกละเลยมาหลายสิบปี

ที่เป็นที่มาของพื้นฐานทางสังคมและปากท้อง
ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงตามมาในหลากหลายรูปแบบนะครับ
ผมก็มีดำริมาในเรื่องนี้ก็ไปคิดมาก็ได้ทางออก

คือหนึ่งการตั้งคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับ
ซึ่งที่เรียกว่าคอทชนะครับ

และที่ดินทำกินจะจัดให้ประชาชนในระดับแปลงรวม
เพราะว่าพอให้ไปแล้วก็ไปอีกก็หลุดอีกทุกที

ล้านไร่ และเดินหน้าทำต่อไปตามเป้าหมายทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้านไร่
นะครับจะได้ช่วยแก้ปัญหาการบุกลุกป่าแล้วให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากที่ดินรกร้าง
และสร้างงานอาชีพสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรผู้มีรายน้อยในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย
อันนี้การแก้หาตรงนี้มันมันมีหลายอย่างด้วยกันทั้งกฎหมายโน่นกฎหมายนี้กระทรวงโน้นกระทรวงนี้
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพย์กระทรวงอะไรเยอะแยะไปหมด นะและพื้นที่ก็มีการทับซ้อนกันอยู่ด้วย
เพราะว่าแต่มันออกออกมาคนละครั้งอะนะวันนี้ก็ต้องเอามาคลี่กันใหม่หมด
แล้วก็หาวิธีการที่จะมาเป็นเครื่องมือช่วยนะครับในการที่จะขจัดปัญหาความทับซ้อนตรงนี้
ก็ได้มีการจัดทำแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตรฐานหนึ่งต่อ
อันนี้มาความมุ่งหมายอีกการหนึ่งก็คือเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งบนพื้นที่หนึ่งในสามของประเทศ
ที่มีมากว่าห้าสิบปีที่จะทำให้ที่ดินถูกแช่แข็งนั้นใช้ประโยชน์ได้
ถ้ามีประชาชนเข้ามาเนี่ยต้องแก้ปัญหาอีกอันหนึ่งแล้วนะเพราะเข้ามาอยู่ในที่ของรัฐนะครับ
ถ้าเข้ามาแล้วไอ้ไอ้เส้นนี้มันขีดมาแล้วเขาอยู่ตรงนี้
เดิมมันอยู่ไม่รู้ของใครโดนทั้งสองทางอะฟ้องอะวันนี้ถ้าอยู่ข้างนี้
ก็ก็ต้องไปเช่ากันตรงนี้นะแล้วก็ดูแลที่ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
ให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
นั้นเป็นห่วงประชาชนทำให้เกิดความชัดเจนทั้งในส่วนของหน่วยงานรับผิดชอบ
ทั้งป่าไม้ทั้งสอบประกอบสารประโยชน์ที่ดินของประชาชน
วันนี้ดำเนินการเสร็จไปแล้ว ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ ยังเหลืออีก สี่สิบสี่ จังหวัด
ซึ่งต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศ
สู่อนาคตที่ดีกว่า สาเหตุหลักของเราก็คือการติดลมนะครับ
ไม่สามารถก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง
ทั้งนี้อันที่หนึ่งก็คงโทษใครไม่ได้ มาเป็นเกิดจากความขัดแย้งทางการเมือง
หลายครั้งนะเราก็ทะเลาะกันบ่อยไม่ค่อยยอมกัน
ก็ส่งผลให้แผนต่างในการพัฒนามันหยุดชะงัก
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันทำให้นักลงทุนชาติค่อนข้างจะไม่เชื่อมั่นเรา
เชื่อมั่นในเรื่องของการเมืองของเราว่าจะมีเสถียรภาพแค่ไหนนะครับก็เลยไม่กล้าหอบเงินเข้ามาลงทุน
ได้มีการย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นอยู่
แล้วค่าแรงถูกด้วย ระบอบการปกครองมันก็ต่างกันด้วย
อำนาจในการอนุมัติอนุญาตมันก็มีแรงจูงใจก็มากกว่า เพราะฉะนั้นคนถึงนิยมไปลงทุนในประเทศเหล่านี้นะครับ
ประเทศไทยเราค่อนข้างจะอ่อนตัวยากนะเพราะเราก็ไม่ค่อยยอมอะไรกันอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มียุทธศาสตร์ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยเฉพาะการลงทุน
วันนี้ท่านว่าของผมทับซ้อนซ้อนกันไปซ้อนกันมาท่านดูตอนก่อนนี้
เราก็จะเห็นว่ามันก็มีหัวแตกอยู่เหมือนกันมันกระจายงบประมาณกระจายการพัฒนาย่อยๆไปสู่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศแต่ในเรื่องความเชื่อมโยงค่อนข้างน้อยนะครับก็อาจจะไม่เกิดพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศระยะยาวอย่างเช่นแผนแม่บทรถไฟฟ้าของคณะกรรมการ
ขนส่งทำเสร็จตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแต่ไม่ได้ทำนะครับไม่มีใครทำนะครับทำแผนมาตั้งปีสี่เจ็ด
ระบบขนส่งทางรางช่วงร้อยปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่ยังคงเป็นทางเดียว
มีทางคู่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรคือทางทางเดี่ยวทางคู่
คือทางเดียวมันวิ่งสวนกันไม่ได้อันนั้นแหละ
เขาเรียกทางเดียวบางคนก็ยังลางคู่ลางเดี่ยวเลย
ผมไม่รู้กันทางคู่คือมันสี่เส้นเนี่ย
ทางคู่มันตรวจกันไปถูกมาได้ไม่ต้องไปจอดรอ
เดินแล้วมีทางเดี่ยวไงก็รอกันไปชึกชักชึกชัก
รอสถานีแล้วก็เบี่ยงกัน วันนี้เราก็ต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพลิกโฉมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์
ช่วง ห้าแปด หกสอง มีการลงทุนจริงในโครงสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศ
มีอัตราการขยายตัวเฉลี่ยของการลงทุนของภาครัฐถึงร้อยละเจ็ดจุดเก้าต่อปี
อันนี้พูดถึงว่าในเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจต่าง
ในฐานรากในประชนยังไม่ดีงบประมาณของภาครัฐ
การลงทุนเนี่ยสำคัญเพราะจะทำให้ขับเคลื่อเศรษฐกิจได้มากพอสมควร

เราได้มีการสร้างทางหลวงแผ่นดินเส้นทางสายหลักเพิ่มขึ้น
เดิมปี สองพันห้าสิบเจ็ด มีประมาณ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร เมื่อปี ห้าเจ็ด นะครับ
เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร
ก็จาก สี่พัน เพิ่มเป็น หมื่นหนึ่ง โดยประมาณนะนะ

ใครไม่เคยรถติดที่ลำตะคองหรือจะไปโคราชทั้งคืน

ติดตั้งแต่สระบุรีไปเลยนั่นน่ะนะ
ข้ามคืนข้ามวันก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาลำบากยากเข็นขนาดไหน

ผมก็เอาเรื่องนี้มาทบทวนนะครับแล้วหารือร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันใกล้จะสำเร็จแล้ว
เหลือช่วงหนึ่งที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง

การก่อสร้างระยะยาวเนี่ยบางทีสามปีสี่ปีห้าปี
ภูมิประเทศมันเปลี่ยน คนก็ขยับเข้ามาอยู่อะไรทำนองเนี้ย
เพราะฉะนั้นที่ดินที่กันไว้บางทีก็มีปัญหา
การเยียวยงเยียวยาก็มีปัญหาอีกนะค่าเยียวยา
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูภาพนี้แล้วกัน
ต่อไปก็คืออันนี้คือเส้นทางเชื่อมโยงนะครับ
มีหลายเรื่องทั้งวงแหวนตะวันตกตะวันออกแล้วก็มีหมดอะนะ
กาญจนบุรีอะไรก็มีหมดอะลองไปดูแล้วกัน
แล้วก็ผมก็ให้ไปเน้นเรื่องภาคใต้ด้วย
หลายท่านในที่นี้ก็ขอมาบอกขอให้ผมไปช่วยเรื่องภาคใต้
หน่อยเส้นทางถนนแล้วมีเส้นเดียวผมก็บอกถ้าทำเส้นเดียวตอนนี้ก็โอเค
ถ้าจะทำเส้นใหม่อีกเส้นมันก็ต้องหาพื้นที่เพราะว่าเส้นทางตรงนี้มันแคบ
พื้นที่มันแคบก็ฐานอย่างนี้ได้ไหมเชื่อมอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม
ผมก็ทำให้ทั้งหมดล่ะครับนะถ้ามันสามารถต่อกันได้ทีหลังอีกเส้นมันก็ดี
มันขึ้นอยู่กับประชาชนจะพร้อมใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง
แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับนะเราเวรคืนที่มากมากมันก็อันตราย
มันก็มีปัญหาสำหรับเขานั่นแหละ ก็วันหน้าผมก็หวังว่าจะร่วมมือกันนะครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะเรียนว่าถนนมันคือชีวิต
ผมเคยกราบเรียนไปแล้วผมไปหลายประเทศเขาพาผมไปดูเนี่ย
พาผมมานั่งทำไมทั้งวันเนี่ย ไม่มีคนไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอันเนี่ย
แล้วอีกปีหนึ่งผมไปอีกปีคนมันเต็มพลึบไปข้างถนนน่ะ
เขาไปทำเรื่องพื้นที่เศรษฐกิจต่างเขาไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้
เขาไม่ได้ลงทุนเติมไอ้เมืองเก่าเท่าไหร่หรอก
เขาไปทำตรงนี้เพื่อสร้างเมืองใหม่เดี๋ยวคนก็มาเอง
ก็ลองดูเขาบ้างแล้วกันนะ ถ้าเราคิดแบบเดิมมันก็ไปไหนไม่ได้ทั้งหมดอะ
เรื่องที่สองเรื่องการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าเขตกรุงเทพและปริมณฑล
เดิมเรามีเจ็ดเส้นทางนะครับจำไว้ด้วยแล้วกัน
ระยะทางรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร
วันนี้เราได้สร้างเพิ่มและเปิดบริการแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทางจำนวน สองร้อยสิบสอง กิโลเมตร
และทั้งหมดเรามีแผนก่อสร้างจะเพิ่มให้จนครบ สิบสี่ เส้นทางรวม ห้าพันห้าสิบสี่ กิโลเมตร
ถ้าเฉลี่ยคร่าวๆรัฐบาลวาระสี่ปีที่ผ่านมา
สร้างรถไฟฟ้าได้ หนึ่ง สอง สายระยะทางสูงสุด สี่สิบหก กิโลเมตร
รัฐบาลนี้ถือว่าสองสมัยแปดปีสร้างในสิบสายสองร้อยกิโลเมตรก็ถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ย สองจุดห้า เท่า
แล้วก็มีสายอีกสองสายจะเปิดใช้ในปีนี้เป็นโมโนเรลนะครับ สายสีชมพูกับสีเหลือง
นี่ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลก่อนเลยนะ ผมมาสานต่อให้ท่านเข้าใจไหม
จะหาว่าผมไปเกทับท่านอะไรไม่ใช่หรอกครับ ผมดูที่มันก็อย่างที่บอกแล้วไง ถ้ามันขัดแย้งมากๆอะไรมากก็ทุกรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้หมดอะนะแล้ววันนี้ผมก็ทำให้
ทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยเอาได้เดินหน้าตรงนี้ได้ นี่แหละครับคือความสงบความมีเสถียรภาพความรัก
ความสามัคคีของพวกเราเนี่ยทำให้ผมทำได้ เรื่องต่อไปรถไฟความเร็วสูง High Speed Train สี่เส้นทางนะครับหนึ่งสายอีสาน รถไฟความเร็วสูงไทยจีนกรุงเทพหนองคายกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับระยะที่หนึ่งกรุงเทพนครราชสีมา สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างไปออกแบบไปนะครับเพราะเป็นการดำเนินการที่แตกต่างกับที่เราทำกับประเทศอื่น
ที่จีนทำประเทศอื่นๆเพราะเราต้องการเป็นเจ้าของทั้งหมดนะ
ผมกลับเรียนไปแล้วนะครับก็คาดว่าจะเปิดประกันในปีหกเก้า
ระยะที่สองนครราชสีมาหนองคายจะเสนอคอรมอลในปีหกห้า
และคาดว่าจะเปิดบริการได้ในปีสองพันเจ็ดสิบเอ็ด นะ
เรื่องที่สองคือสายตะวันออกรถไฟความสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ

ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คราวนี้ที่ติดปัญหามาทั้งหมดคือการส่งมอบพื้นที่
นะครับและการออกแบบที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร
และเนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปใช้เวลาในการเตรียมการ
มากนานพอควรนะครับเรื่องของการเวรคืน

กระทรวงคมนาคมได้ไปดูในเรื่องของสายเหนือกรุงเทพพิษณุโลกและสายใต้กรุงเทพไปบาดังเบซา
คือวางไว้เป็น step step แบบนี้ step by step มีเงินก็สร้าง
สร้างอะไรก็สร้างนะครับเราก็คาดหวังอย่างนั้น
ถ้าเราไม่มองอะไรไปข้างหน้าเลยถึงเวลาแล้วก็ไปคิดกันตอนนั้น
ผมว่ามันมันก็จะไม่ครบถ้วนอะเนอะเรื่องทางน้ำนะครับ
เมื่อกี้รถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายแล้วนะครับ ยังมีเส้นมั่งไปแพร่ไปสักอย่างอะนะ
อันนี้ก็อยู่ในแผนอยู่แล้ว ต่อไปทางน้ำนะครับ
เพิ่มศักยภาพการขนส่งทางทะเลท่าเรือแหลมชะบังระยะที่สาม
ส่งเสริมบทบาท อี ซี ไปเชื่อมไปทั่วโลก
จะบริการในปีหกแปด ท่าเรืออุตสาหกรรมมาตาพุธระยะที่สาม
ศูนย์กลางขนถ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี Hub ในกลุ่มประเทศ ซี แอล วี จะเปิดได้ในปี สองพันหกสิบเก้า
เรื่องเรื่องท่าเรือเรื่องอะไรต่างเหล่านี้
มันช้าต้องเรื่องถมทะเลด้วยตอนนั้นน่ะ
มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เห็นร่วมกันต่างทุกอย่าง
นะแล้ววันนี้ก็ได้เร่งรับไปแล้วนะแล้วทางผมให้ทางกระทรวงคมนาคม
ในส่วนของอะไรล่ะ ของท่าเรือการท่าเรือได้เข้าไปแก้ปัญหา
เครื่องไม้เครื่องมือไปเสริมไปทำให้เร็วขึ้น
ก็คาดว่าจะเป็นไปตามกำหนดนะครับเพราะมันต้องถมทะเล
ไปด้วยในตรงเนี้ยนะตามแผนงานและช่วงที่ผ่านมา
มันขาดแคลนแรงงานด้วยในเรื่องของโควิดไง
ก็ต้องดูปัญหาของเขาของเรานะ ไม่งั้นมันไปกันไม่ได้ทั้งหมด
เรื่องของท่าอากาศ ผมได้มีการพัฒนาท่าอากาศยาน
ทั่วประเทศเป็นนโยบายหลักออกไปเพื่อจะพัฒนาศักยภาพการรองรับผู้โดยสาร
จากเดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองรับได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านคน ในปี หกสี่ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านคน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองคาดว่าเปิดให้บริการในเดือนตุลาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาสนับสนุนการท่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยวใน อี ซี
มากเพราะเราได้กำหนดในเรื่องของการจัดทำแผนแม่บทระยะยี่สิบ
อย่างบูรณาการ ในช่วงปี หกหนึ่งถึงหกห้า นั้นมีผลการดำเนินงานทั่วประเทศดังต่อไปนี้นะครับ
เราได้มีการฟื้นฟูป่าต้นน้ำไปแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบ ไร่
ลดการช้าล้างพังทลายของดิน สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไร่
พัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำขนาดเล็ก สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
พัฒนาแหล่งเก็บน้ำใหม่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
พัฒนาน้ำบาดานธนาคารน้ำใต้ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
พัฒนาประปาหมู่บ้าน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง
ตลอดจนเราสามารถลดความเสียหายจากภัยแรงได้ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่
ครัวเรือนได้รับประโยชน์ สามแสนห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนนะครับ
ต่อไป แปด ปีในการพัฒนาสู่ความยั่งยืน หลายสิบปีมานั้นเรายังขาดกลจักรที่มีพลังมากพอในการเดินหน้าประเทศ ผมก็ได้พยายาม
แนวคิดไปว่าเราจะมีเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรใหญ่ขึ้นมาได้ไหม
รัฐบาลก็ได้ตัดสินใจในการสร้างเครื่องจักรยักษ์ใหญ่
สำหรับขับเคลื่อนประเทศไปอีกยี่สิบปีข้างหน้า
ท่านก็บอกว่ายังไม่ก้าวหน้าอะไรเลย

ท่านอ่านไม่ครบหรือเปล่าหรือท่านจะไม่เคยเห็นไม่เคยไป
ดูจากเอกสารบางทีมันก็ไม่ไม่นึกภาพไม่ออกอะนะ
ซึ่งเรากำหนดไว้เป็นแหล่งบ่มเพาะ สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย
เพื่อสร้างโอกาสสร้างแรงงานทักษะสูงต่อห่วงโซ่
รวมกว่า สี่จุดสี่แสนสองหมื่น ตำแหน่ง
ส่งเสริมการจ้างงานในภาคธุรกิจมากกว่าแสนอัตราใน ห้า ปี
ในภาคแรงงานก่อสร้างอีกกว่า หมื่นหกพัน อัตรา
และได้ผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบส่วนแบ่งรายได้และภาษีกับภาครัฐ
จากโครงสร้างพื้นฐานจากรถไฟความเร็วสูงสนามบินท่าเรือ

มีมูลค่าคำขอรับการสนับสนุนส่งเสริมแล้วมูลค่ากว่า ห้าจุดสาม ล้านล้านบาท
ตรงนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ

นะครับเป็นเรื่องเราได้แต่เพียงในเรื่องของเอ่อเรื่องมาตรการทางภาษีถ้าเป็นส่วนใหญ่
ถ้าเป็นประเทศที่ท่านบอกว่าทำไมลงทุนเยอะลงทุนเยอะเขาให้ไปเลยครับพื้นที่เนี่ย
ให้พื้นที่ไปเลยคุณคุณจะมาลงทุนอะไรคุณเอาไปเลย
นั่นแหละคือความแตกต่างของเราซึ่งเราให้เขาอย่างเขาไม่ได้

ท่านบอกประเทศไหนที่ท่านบอกว่าเร็วที่สุดตอนเนี้ย
การปกครองก็ต่างกันอยู่แล้วนะ มัน
กาที่เกาหลีต่างมาก็เห็น การทำในเรื่องนี้นะครับเป็นเมืองใหม่อาชีระด้วยนวัตกรรม
ออกศูนย์กลางการแพทย์แบบครบวงจร
คงไม่ใช่ที่ท่านบอกแบบจากหลอกจักรพรรดิอะไรนะผมว่าไม่ใช่
มั้งนะเพราะอันนี้ผมก็ไปดูมาแล้วนะมันเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง

หรืออาจจะเป็นการตั้งขึ้นมาแล้วเพื่อจะเอาเอาเทคโนโลยีต่างไปให้
อุตสาหกรรมหรือบริษัทในบริเวณรอบนั้นก็ได้
เพราะฉะนั้นมีสองอย่างเมืองอาชิระที่เป็นเมืองเก่า
ที่มีคนอยู่อยู่แล้วเช่นกรุงเทพต่าง
มีกิจกรรมที่มันทันสมัยเข้าไปก็กลายเป็นเมืองอาชิระที่มาจากเมืองเดิม
และงานก็เมืองใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นทางข้างถนนทางรถไฟ

มันก็จะเกิดไปเรื่อยแหละครับเราก็ต้องมองแบบนั้นนะ
จะทำให้ เราเป็น เป็นซิลิคอนวัลเลย์ของเมืองไทยนะครับ
นอกจากการลงทุนดังกล่าวแล้วผมได้เตรียมขับเคลื่อเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ
จึงต้องสอดคล้องกับการพัฒนาของโลกในวันข้างหน้า
สร้างฐานรายได้ใหม่ให้กับประเทศสี่เรื่องนะครับ
ซึ่งเราก็นับได้ว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่พร้อมเปิดประตูสู่โอกาส
มีการขยายตัวต่อเนื่องเฉลี่ยที่ เก้าจุดเจ็ด
คนไทยปรับตัวเข้าสู่การช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้น เป็นอันดับที่สี่ของโลกเป็นต้น
สำคัญที่สุดคือรัฐบาลได้นำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้ในการบริหารการแผ่นดิน
เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่รัฐบาลดิจิทัล
การพัฒนาระบบพร้อมเพย์การชำระเงินการโอนเงินแบบทันที
การประชุมเป็นทางการการประชุมของรัฐบาลต่างเหล่านี้
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่รัฐบาลดิจิทัลด้วยนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชนประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ
เข้าถึงได้ง่ายเป็นต้นนะครับซึ่งเราคงต้องค่อยค่อยช่วยกันปรับตัวไป
ให้เรียนรู้ปรับตัวเข้าสู่สังคมดิจิทัลที่มี ประโยชน์นะครับสรุปว่ามีประโยชน์แล้วกันไอ้ไม่มีประโยชน์ก็ก็แล้วแต่ นะ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงวิกฤตโควิดนั้น
เราได้ผลักดันให้คนไทยปรับตัวเข้าเศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างรวดเร็วแบบ
ก้าวกระโดดนะครับช่วงโชคดีที่เรามีเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วไง
ก่อนจะโควิดเนี่ยนะเราก็มีระบบต่างค่อนข้างจะสมบูรณ์มาแล้ว
วันนี้เราก็สามารถที่จะทำได้ในเรื่องของธุรกรรมและบริการทางอิเล็กทรอนิกส์
เศรษฐกิจแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ digital banking ขยายตัวอย่างรวดเร็วไม่ติดขัด
แล้วมีการผลักดันแนวคิด National e-payment นะครับซึ่งส่งเสริมให้เกิดสังคมไร้เงินสด
สู่การบัตรจริงซึ่งประสบความเร็จถึงวันนี้นะครับ
ทุกคนรู้จักและคุ้นชินนะครับเช่นการจ่ายเงินอุดหนุนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้ ท่านบอกว่าไปแจกเพื่อจะคะแนนเสียงหาเสียงผมว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
คงเป็นเรื่องที่ผมต้องดูแลเพราะเอาคัดจากรายได้ของแต่ละคน
อันนั้นเขาสิทธิของเขาคืออยู่ที่ ในเรื่องอะไรล่ะ โอกาส
มันมีสองคำคำว่าโอกาส ให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมในเรื่องของโอกาส
นะทำโน่นทำนี่ได้ต่างเข้าถึงได้ทุกอย่างโอกาส
จนจะรวยเข้าได้เหมือนกัน แต่ความเท่าเทียมอันนี้ก็คือดูในเรื่องของคนที่มีรายได้น้อย
จะดูแลเขาได้อย่างไรคนแก่คนเท่าจะอยู่ได้แค่ไหน
เขาเอาเงินที่ไม่ได้มากนักหรอกครับแต่ละครอบครัวไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันแล้วกัน
อย่างน้อยก็มีข้าวมีอาหารกินอะไรกินก็ว่ากันไป

โครงการคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้การชำระเงินผ่าน
Any ไอ ดี ไม่มีค่าธรรมเนียมผ่านพร้อมเพย์ คิว อาร์ Payment ท่านบอกว่า
ไปจ่ายอย่างนี้มันไม่เกิดมูลค่าสูงสุดเลยจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตก
ผมถามว่าไอ้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันไหม
มี stakeholder กี่กี่กลุ่มด้วยกัน มันมีทั้งผู้ผลิตผู้ขนส่งผู้ขาย
ถ้ามันไม่มีคนซื้อมันก็เหมือนเจ๊งหมดนะครับนะถ้าอย่างน้อย
เพิ่มเงินตรงนี้ลงไปให้ประชนเข้าไปซื้อเข้าไปเที่ยว
แล้วเขาผสมเงินของเขาไปด้วยถ้าเขาไม่อยากเที่ยวก็ไม่เที่ยว
เขาก็ไม่ได้เงินไม่เสียเงินอะไรก็ผมไม่ได้บังคับนี่ครับ
นะใครมีเงินเข้าไปเที่ยวผมเองเข้าไปคึกกันหมดอะนะ
ก็ใช้ประโยชน์ได้มากพอสมควรแล้วมันทำให้ภาคการบริการ
ต่างมันเกิดขึ้นมาด้วยการเดินทางเกิดขึ้นมาหมดนี่คือการสร้าง
ห่วงโซ่ในการที่เอาเงินไปหมุนเวียนในระบบข้างล่างนะครับ
ไม่ได้ให้ไปเป็นก้อนไปละลายไปไม่ใช่แบบนั้นนะ
อันนี้ก็จ่ายตรงตรงคนเรื่องที่สองเรื่องอุตสาหกรรมการค้าการลงทุน
เกี่ยวกับการลดปริมาณก๊าซคาร์บอน นะครับเราได้ประกาศกำหนดเป้าหมาย
การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซี โอ ทู มีเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน
ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สองพันห้าสิบ คงไม่อยู่กันแล้ว
หลายคนอะเนอะและเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุดที่เป็นศูนย์
ภายในปีสองพันสองพันหกร้อยแปด สองพันหกสิบห้า นะครับ
เพื่อหนุนการบรรลุเป้าหมายระดับโลกในการประชุมสุดยอดคอปที่หกที่ผ่านมา
ผมได้ขับเคลื่อนเรื่อง อี วี ท่านก็บอก อี วี เราจะสำเร็จไหมสำเร็จไหม
เราก็ค่อยเดินไปข้างหน้านะครับถ้าวันหน้าถ้าเราสำเร็จอย่างที่เราวางไว้
มันก็จะสำเร็จนะครับต้องตั้งมั่นให้ได้ผมไม่ได้บอกว่า
ซื้อมาประกอบเพราะผมเห็นมาแล้วที่ผ่านมาเราก็
ประกอบรถออกประกอบรถออกก็ได้แต่ภาษีวันนี้ต้องสร้างสร้างห่วงโซ่ตรงนี้ให้ได้
ท่านบอกมันขาดแร่เดี๋ยวก็เราไปเจรจาให้บริษัทที่มาประกอบ
เขาไปตั้งในส่วนของเรื่องเรื่องแร่ที่ต้องทำแบตเตอรี่ที่มันทันสมัย
ผมคุยไปหมดแล้วนะเขาจะไปร่างเข้ามานะ
ไม่ใช่ว่าเออเราไม่มีแร่ก็ไม่ต้องทำหรือไง ผมก็ใช้วิธีการต่อรองเจรจาแบบนี้
ถ้าอยู่จะทำอยู่ทำตัวรถชิ้นส่วนแบตเตอรี่ทันสมัยลิเทียม
นะถ้าเขารับได้เขาก็มาลงทุน
เท่าที่ฟังดูเขาก็เขาก็รับนะนะเขาก็รับที่จะไปที่มันช้านิดหน่อยเนี่ย
เขาก็ไปคุยกันต่อทุกอย่างมันเป็นการลงทุนหลายหมื่นล้าน
ในระยะแรกก็เป็นพันล้านเป็นหมื่นเป็นหลายแสนล้าน
มันก็ต้องพยายามอะครับนะเราไปท้อแท้ไปแข่งกับใครเขาก็ไม่ได้
นั่งเฉยๆคอยซื้อเขามันก็ไม่ไหว
ผมมองถึงการชาร์จแบตเตอรี่ระยะสั้นระยะยาว
แลกเปลี่ยนแบตเตอรี่นะระหว่างทางสถานีบริการ
ผมก็คิดไว้ทั้งหมดนะครับให้ไปคิดกันมานะว่าจะทำได้ยังไง
บางทีมันวิ่งระยะสั้นมันก็ต้องมีสถานีเติมไฟตลอดทาง
งั้นมันก็ช้าต้องไปจอดรอก็เอาแบตเตอรี่เปลี่ยน
นั้นเปลี่ยนไปแล้วกลับมารับเปลี่ยนได้ไหมไม่รู้
อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมฟังดูจากต่างประเทศมานะครับก็ให้แนวทางกระทรวงมาไปแล้ว
ในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยานยนต์ไฟฟ้าเราก็คาดหวังว่าจะเป็นศูนย์กลางแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งไม่ใช่ที่สุดในโลกเป็นแห่งหนึ่งของโลก
มันมีเป็นพันแห่งบ้างของโลกอะแล้วแห่งหนึ่งของอาเซียนได้ไหม
ในการที่จะผลิตใช้เองและผลิตส่งไปข้างนอกด้วยนะครับเราต้องเดินหน้าให้เร็วนะครับ
เพราะเราตั้งเป้าไว้เราจะใช้ ตั้งเป้าการผลิตรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ให้ได้อย่าง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของการผลิตไม่ได้หมายความว่าจะไป เลิกครับ
ไม่ให้เขาใช้มันก็ความความสมัครใจนะเพราะวันนี้รถก็จำนวนมาก

ก็ไม่ว่ากันอีกทีนะแต่ยังไงมันก็เลิกทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับก็ค่อยก็พยายามตั้งเป้าไว้ให้ได้ก่อน
เพราะฉะนั้นภายในปี สองพันสามสิบ นะหรือพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
สามเนี่ยต้องเดินหน้าให้เร็วอาจจะต้องเร็วกว่าอื่นอื่นในภูมิภาคด้วย
เราบูรณาการกันภาครัฐภาคเอกชนอย่างแข็งขัน
ออกข่าวทุกวันเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปโน่น
สุดจะไปตรงไหนก็รอฟังอีกทีแล้วกัน
ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของสิทธิประโยชน์ให้กันนะแย่งกัน
วันนี้หลายรายนะครับก็จะมาตั้งโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา
หนึ่งในนั้นเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของโลก ยืนยันว่าจะตั้งศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
และเป็นศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งที่สองในโลกของเขาเองนะครับ
อีกหนึ่งก็คือโตโยต้าเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่ๆของโลกยืนยันว่าเอาด้วยนะครับ
มันก็ต้องมีการพูดคุยกันนะฮะความก้าวหน้าจะเป็นเป็นหลายหลายรอบด้วยกันนะครับ
แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับเพราะเราก็เร่งจะส่งเสริมเต็มที่
ผมใช้คำว่าตลอดตลอดห่วงโซ่การผลิตนะครับ
โครงสร้างพื้นฐานสถานีชาร์จการถ่ายทอดเทคโนโลยีช่างซ่อมช่างผลิต
พัฒนาฝีมือแรงงาน ให้คนไทยนั้นเป็นหัวหน้างานนะครับ
ผมต้องเร่งผลิตการศึกษาในเรื่องของอาชีวะต่างให้มากยิ่งขึ้น
การฝึกอบรมยกระดับฝีมือแรงงานด้วยนะครับให้มีฝีมือ
แล้วเราก็ต้องทำไงให้ให้ราคารถไฟฟ้ามีราคาถูกลงค่าใช้จ่ายถูกลง
สำหรับคนไทยทุกคนด้วย เรื่องระบบขนส่งมวลชนอื่น
เช่นเดียวกันนะครับรถรถเมย์ไฟฟ้าวันนี้ผมก็สอบถามข้อมูล
ที่นโยบายไปว่าจากกระทรวงคมบอกว่าภายในปีนี้จะออก
ออกมาให้บริการประชาชนประมาณ หนึ่งพัน คันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็คิดไปถึงรถตุ๊กๆอะ
ฝันมานานแล้วล่ะนะตั้งแต่ห้าเจ็ดมาแล้วเอ๊ะทำยังไงให้ลูกไทยที่มันมีชื่อเสียงเนี่ย
ใช้พลังงานฟ้าได้ด้วยนะครับวันนี้ก็ให้ไปศึกษาแล้วนะครับ
จะพัฒนาตุ๊กไทยที่มีอยู่อย่างไรนะจะทำใหม่หรือจะของเก่าเปลี่ยนเครื่องอะไร
แล้วแต่นะวันนี้ต่างชาติก็เอาไปใช้บ้างแล้วนะครับปัจจุบันถ้าท่านลงเรืออืม
โดยสารไฟฟ้าติดแอร์ทั้งลำนะ
เดินบริการสาธารณะแล้วก็เป็นเป็นเป็นอะไรล่ะ ช่องทางหรือเส้นทางในการท่องเที่ยวทางน้ำด้วย
ตลอดเส้นทางสวยงามนะครับลองไปนั่งดูแล้วกัน
เป็นรถไฟฟ้าเอ้ยเป็นเรือไฟฟ้านะครับ
แล้วมีการเชื่อมระบบขนส่งมวลชนในเมืองหลวงลดรางเรือนะครับ
รวมทั้งเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมผมเปิดมาตั้งปีหกสามนะครับ
คือทำให้ให้ใสสะอาดนะครับแล้วก็มีเรือบริการ
เพื่อจะลดระยะเวลาในวันนี้รถติดมากนะครับในการไปทำงานในการสัญจรของประชาชน

เรื่องที่สองคือการปรับโครงสร้างพลังงาน เราต้องลดสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลให้ได้
เพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดที่มีต่อสิ่งแวดล้อม
เราก็มีเริ่มต้นมาแล้วในเรื่องของการโครงการโซล่าฟาร์มลอยน้ำแบบไฮบริดนะครับ
ท่านเคยไปหรือยังผมไปมาแล้ว ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เป็นเขื่อนเอ่อเป็นสถานเป็น โครงการโซล่าลอยฟ้า โซล่าฟาร์มลอยน้ำแบบไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบสนามฟุตบอลท่านทราบหรือยัง นะมีแผงโซลาร์เซลล์มากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน แผง
และสามารถผลิตไฟฟ้าได้ สี่สิบห้า เมกะวัตต์ ซึ่งผมให้แนวทางในการขยายไปยังเขื่อน
อีกด้วยในแต่ละภูมิภาคด้วยนะครับในอนาคตเพื่อรองรับการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ
เรื่องที่สามเรื่องการเพิ่มพื้นที่ปลูกป่าในประเทศจากร้อยละสามสิบเอ็ดจุดแปดเป็นร้อยละสี่สิบในปีสองพันเจ็ดสิบ
เพื่อจะเพิ่มศักยภาพในการปลูกในการลดก๊าซเรือนกระจก พัฒนาตลาดซื้อขายคาร์บอน
โดยกำหนดแนวทางและกลไกการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิต
เพื่อสร้างแรงใจกับทุกภาคส่วนชุมชนสามารถและท้องถิ่นให้มีรายได้จากการปลูกป่าได้
แล้วทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นกลางคาร์บอนได้อีกด้วย
วันนี้ก็ได้มีการทำสัญญาแลกเปลี่ยนอะไรกันทำกับประเทศสวิสแลนด์นะ
เป็นประเทศแรกไปแล้วโดยกระทรวงทรัพย์นะครับ
เรื่องที่สามนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี
ส่งเสริมเกษตรสร้างมูลค่าเพิ่มเกษตรคุณภาพสูง
แปรรูปวัตถุดิบทางการเกษตรและเทคโนโลยีนวัตกรรม
การบริหารพื้นที่เกษตรกรรมเชิงรุกด้วย Agri-Map

สนุนการทำเกษตรแปลงใหญ่ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่ม
อุตสาหกรรมอาหารเชื้อเพลิงชีวภาพเคมีชีวภาพ
พลาสติกชีวภาพไบโอดีเซลหรือเอทานอลเป็นต้น

ต่างก็มาร่วมมือกันตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าเออท่านจะบอกว่าผมดูแลเฉพาะ

แล้วแต่เขาก็ประกอบของเขาผมก็ให้ประชาชนทำตรงนี้นะ
เรื่องที่สี่มาตรการเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง
เป็นมาตรการกระตุ้นชั่วคราวระยะห้าปีนะครับ
ที่ก็มีคำกล่าวกันหลายอย่างโจมตีกลับไปกลับมากัน
เราใช้ในช่วง ห้า ปีนี้เป็นการทดลองดูก่อนนะครับ หกห้า
เพื่อจูงใจให้กลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง
ไม่ใช่คนอะไรก็ได้เข้ามาไม่ได้หรอกนะครับ
ต้องเป็นผู้มีกำลังซื้อสูงมีทักษะสูง
เป็นกลุ่มผู้ชาญพิเศษกลุ่มประชากรผู้มีความมั่งคั่งสูง
ให้มาเป็นผู้พักระยะยาวในประเทศไทย
ถือครองที่ดินได้ไม่เกินคนละหนึ่งไร่เพื่ออยู่อาศัย
และต้องเป็นพื้นที่เรากำหนดให้เท่านั้นไม่ใช่ไปไหนก็ได้
ที่เข้ามาทุกวันนี้มันเข้ามาด้วยแต่งงานบ้างอะไรบ้าง
นั่นก็เรื่องของเขาที่ผ่านมาแล้วตามกฎหมายมีอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเราทำแบบนี้เราได้ยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัว
ก็คือในการยกระดับอุตสาหกรรมไทยระยะยาว
เราต้องใช้ต่างประเทศมาช่วยเราด้วยนะครับในเรื่องของการศึกษาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
เรื่องที่สองการใช้จ่ายการทุนเกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอีกมหาศาล
นะครับเพราะจะต้องในเงื่อนไขนั้นเราจะต้องนำเงินลงทุน
ในธุรกิจหรือกิจการที่กำหนดไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า สาม ปี
เพราะทุกประเทศแย่งกันหมดในเวลานี้นะครับอาเซียนก็ก็ไปนะครับ
เป็นการทั้งนี้เพราะเรามีโอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะเรามีความพร้อมในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ในเรื่องของเส้นทางคมนาคมสาธารณูปโภคพื้นฐานเราครบหมดนะ
แต่ทำยังไงไม่เกิดผลกระทบกับประชาชนคนไทยเท่านั้นเองนะครับ

เมื่อรวมกันหมดเนี่ยหนึ่งล้านไร่ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่เกินหนึ่งล้านไร่

แล้วก็เป็นพื้นที่ที่กำหนดให้ไม่มีผลกระทบกับประชาชนนะครับ
มันก็จะดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยอะไรด้วยนะครับ
ในการก่อสร้างต่างบ้านพักที่ทำงานออฟฟิศอะไรต่างก็แล้วแต่นะครับ
สำหรับในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองในท่ามกลางโลกที่เป็นพลวัตวันนี้
ผมก็หยุดนิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมองเห็นภาพผม
ท่านเห็นภาพบางทีภาพถ่ายออกมารับรองภาพผมเนี่ยเขาจะเลือกภาพออกนะ
ภาพดีดีมันไม่ค่อยมีอะนะ ก็ก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่าอะไร

ทุกโอกาสที่ได้พบป่าประชุมผู้นำประเทศแบบทวิภาคีพหุภาคี
ผมไม่ใช่ไปอ่านโผล่ อย่างเดียว ผมคิดของผมไปด้วยแล้วผมก็พูด
แล้วผมให้ร่างเขาแปลเพิ่มนะไปถามได้
นะ เพราะฉะนั้นผมก็มีความคิดของผม ว่าทำยังไงเนี่ยจะไม่ไปไปพลาดตรงไหนสักอย่างหนึ่ง
ว่าเอ๊ะทำไงเราจะไปรู้สึกเหมือนเราเสียสมดุลหรือเปล่า
แล้วทำไมเราจะได้ประโยชน์จากเขานะ
คุณอารักษามารยาทหน่อยนะครับ เสียงดังนะครับ
ถ้าจะคุยกันก็คงข้างนอกแล้วครับขออนุญาตครับท่านประธาน
ผมไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้ ขอท่านสมาชิกได้ ได้ให้เกียรติ กันด้วยนะครับ
เพราะตอนที่ท่านสมาชิกเราอภิปราย ท่านนายกท่านก็นั่งฟัง
แต่ทีนี้พอท่านชี้แจงเราก็ฟังบ้างนะครับ ไม่ใช่คุยกันแข่ง
ในการบริหารบ้านเมืองท่ามกลางโลกเป็นพลวัตนะครับ
ผมหยุดนิ่งไม่ได้อยู่แล้วผมก็ต้องไปเดินทางต่างประเทศ
ท่านจะว่าผมไม่ได้รับการต้อนรับอะไรหรือผมทำไม่ดีก็แล้วแต่

หลายคนก็ยินดีต้อนรับก็ทักทายเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเจอหน้าก็ทักทายกันทุกครั้งนั่นแหละครับ
ผมก็จำเป็นต้องพูดเพราะว่ารูปผมตัดต่อหน้าผมไม่มีใครคุยกับผมเลย
คนลูกกันหมดอะ เจตนาไม่บริสุทธิ์
นะเพราะวันนี้เราก็ไปขับเคลื่อนเรื่องวาระของโลกไป
การลดโลกร้อน แล้วการที่เราจะพร้อมเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ก็มีสองอันคือหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระดับที่หนึ่ง

เพื่อเชิญชวนมาลงทุนและเชื่อมโยงเป็นห่วงโซ่ประธานเดียวกัน

นะครับ ในเรื่องของความสำเร็จสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์
คือการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุนะครับห่างหายมาสามสิบปี

ประชาชนก็รอตาปริบกัน
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ก็นำไปสู่การต่อยอดไปสู่ความอีกมากมาย
การเปิดประเทศการส่งออกอาหารสินค้าเกษตรลงทุนร่วมมือพลังงานและอื่น
นะส่งแรงงานฝีมือไทยสู่ตลาดแรงงานซาอุและตะวันออกกลางอื่นๆอีกด้วยนะครับ
เพราะเป็นฐานในกลุ่มประเทศมุสลิมที่ผมตั้งไว้สี่ห้ากลุ่ม
เราต้องติดต่อกับใครบ้างอาเซียนนี่ผมได้ จะทำกฎหมายเรื่องนี้
ให้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การคิดดอกเบี้ยในประเทศไทยเป็นการแก้ไขมาในเชิงโครงสร้าง
เป็นประโยชน์ต่อการสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจของประเทศ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนที่เป็นหนี้
คนหาเช้ากินค่ำที่มีความจำเป็นต้องกู้หนี้ยืมสิน
แต่รวมถึงกลุ่มลูกหนี้นอกระบบกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ให้ชำระดอกเบี้ยลดลง
จากเดิมร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี เหลือร้อยละสามต่อปี
สำหรับกลุ่มลูกหนี้ที่ผิดนัดชำระหนี้ให้ชำระหนี้ร้อยละห้าต่อปี
ลดจากเดิมร้อยละสี่จุดร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นะมันลดเป็นศูนย์มันคงไม่ได้นะมั้งนะ หากผิดนัดชำระเจ้าหนี้สามารถคิดคำนวณได้เฉพาะจากเงินต้นที่ลูกหนี้ผิดนัดแล้วเท่านั้น
ไม่ใช่คิดจากเงินต้นทั้งหมดที่ลูกหนี้ยังคงค้างชำระอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมในการจ่ายดอกเบี้ยกับลูกหนี้นะครับ
นอกนั้นผมก็ได้ให้แก้ไขในเรื่องกฎหมายที่มีการปรับเรื่องการปรับเป็นพินัย นะครับ
เพื่อให้ผู้กระทำความผิดที่ยากจน เลือกถูกขังกากตัวแทนการจำหน่ายค่าปรับได้ โดยไม่มีประวัติอาชญากรรมติดตัวนะครับ
ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะ
ก็ต้องหาวิธีการในที่เหมาะสมนะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินจริงจริง
แต่มันก็เป็นหนี้อะมันก็ผิดกฎหมายมันก็มีอะไรควบคุมอยู่นะครับ
ก็วันหน้าก็อาจจะหาอะไร แก้ให้ได้อีกนะครับ
อันนี้คือเลือกถูกค้างจ่ายค่าปรับได้มันก็เดิมก็มีอยู่แล้วล่ะ นะ
แต่ก็แก้มันชัดเจนเกิดขึ้นจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมติดตัว
หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นการทำงานสาธารณะแทนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แจ้งประชาชนทราบด้วยแล้วกัน
อีกอันคือกฎหมายปลดล็อกไม้มีค่า ห้าสิบแปด ชนิด นะ

ปลูกแล้วจะทำไงเอาไปไหนเขาก็ไม่อยากปลูก นะ
วันนี้ก็แก้ไขให้มีการปลูกได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าต้องลงทะเบียนจากวันแรกที่ท่านปลูกไว้
นะจะมีการสำรวจมีการตรวจสอบนะ
ลงทะเบียนไปแล้วนะเจ้าที่เข้ามาตรวจสอบเป็นรายปี
แล้วนะตอนนี้เท่านี้ถ้าเนี้ยมูลค่าสักเท่าไหร่
แสนเป็นแสนไปมีหลายต้นกันเป็นล้าน
อย่างเดียวทั้งหมดเนี่ยมันประมูลมูลค่ามาแล้ว
มันสามารถที่จะไปค้ำประกันเงินกู้กับธนาคารได้
ผมไม่ผูกกับตรงโน้นนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกแนะนำให้ปลูกไปเถอะครับ
ไม้ห้าสิบแปดชนิดไปดูที่แต่ต้องลงทะเบียนนะครับ
และเป็นพื้นที่ที่ถ้าเป็นพื้นที่ของตนเอง
ก็ตัดได้ขายได้ ใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ
ประเทศก็ได้ป่าประชนก็ได้เงิน แล้วเราก็ทำกฎหมายชุม
กฎหมายป่าชุมชนส่งเสริมให้คนอยู่กับป่า
ชุมชนหากินและดูแลป่าควบคู่กันไปด้วย
อันนี้มันก็ต้องไปสอดคล้องกับการแก้ปัญหาการจัดที่ดิน
ใช่ไหมว่าทำไงมันจะไม่ทับทับกันตรงนั้นอีกด้วยนะ
เรายังมีปัญหาอีกหลายอย่างที่ต้องการต้องรอการแก้ไขนะครับ
บางอย่างก็อยู่ระหว่างการเป็นการปัญหาหวยแพงเกินแปดสิบบาทเนี่ย
มันก็กลับไปกลับมากันอยู่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่า
ผมไม่ต้องการไปรังแก่ผู้มีรายน้อยที่ประกอบอาชีพโดยสุจริต
ผมยืนยันว่าเท่าที่ผมตรวจสอบมาตั้งแต่ผมเข้ามามันมีการการให้โคต้า
มันมีสามส่วนด้วยกันหลักหลักหนึ่งก็คือไปทางสายทางผู้ว่าราชการจังหวัด
อันที่สองไปสมาคมต่างอันที่สามไปผู้ประกอบผู้ค้ารายย่อย
อยู่สามกลุ่มเท่านั้นแหละห้าเสือห้าสิง
ผมไม่รู้ไปเกิดที่ไหนตอนไหนแต่ก่อนหน้าผมนั้นมันมีแน่นอน
ผมเป็นคนเข้ามาลื้อไงห้าเสือนั่นน่ะนะถ้าผมเล่าแล้วท่านจะหนาว
ผมเจออะไรบ้างผมเข้ามาวันแรกอะนะแต่ผมจะไม่พูดถึงแล้วล่ะ
เพราะวันนี้เราก็เราก็ต้องไปดูที่ว่าถ้าเขามาแจ้งมาอะไรมา
แล้วมีการคือเขาจ่ายไปต่ำกว่าแปดสิบอยู่แล้ว
แต่นี่ท่านเอาสบายคือท่านใครมาก็ได้ก็จ่ายต่อไปเลย
อยู่กันละแปดสิบบาทถ้าเลขสวยอยู่กันละร้อยหนึ่ง
แล้วไอ้นั่นไปต่ออีกเท่าไหร่อะร้อยห้าสิบสองร้อยมันเป็นอย่างนี้ไง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเอาโคต้าคืนทั้งหมดเพื่อจะมาขายออนไลน์
ไม่ใช่ผมให้นโยบายไปแล้วอันที่ขายจริงก็ให้เขาไป
ลงทะเบียนให้ชัดเจนลงใหม่ผมก็ให้ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ผมจะให้คนที่เขาทำอาชีพพวกนี้เยอะแยะเขาตกงานไม่มีรายได้
ขอแต่เพียงซื่อสัตย์กันหน่อยก็แล้วกัน นะในสามกลุ่มที่ให้โควต้าไปแค่นั้นเอง
ถ้าเขาไม่ร้องเรียนผมจะไปยุ่งทำไมนะ เรื่องหวยแพงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต่อยอดมาคราวนี้อย่าลืมว่าไอ้การคิดแบบนี้มันมีมาแล้ว
อดีตที่ผ่านมาแต่มันผิดกฎหมายแต่วันนี้ผมทำกฎหมายไว้แล้ว
มันก็เลยทำได้เท่านั้นเองผมไม่ว่าเรียนแบบใครหรอกนะนะ
อะไรที่ที่เขาทำไว้แล้วแล้วมันทำไม่ได้ผมก็ยังทำให้ได้ถ้ามันทำได้จริงอะนะ
ทำกฎหมายมันถูกแล้วมันก็ทำได้นะกฎหมาย ลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยก่อน
ก็ทำไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายไงล่ะ นะแยกแยะให้ออกว่าอะไรมันถูกกฎหมาย
ที่ผิดกฎหมายนะครับ เรื่องหวยแพง เรื่องการปรับปรุงสภาพแวดล้อม
ขององค์อ่างก็ทำเสร็จไปแล้ว นะความสำเร็จก็มีต้นแบบการปรับปรุง
ภูมิทัศน์พื้นที่วิถีชุมชนในหลายคู่ครองนะ
ทั้งประเทศทั่วประเทศผมก็บอกให้สร้างสีสันให้กรุงเทพ
สื่อสารให้ สร้างสีสันก็ปลูกต้นไม้ที่มีดอกเข้าไป
เพิ่มเติมขึ้นจะริมคลองริมบ้านหลังบ้านหน้าบ้าน

ผมก็แนะนำชาวบ้านแบบนี้วันหน้าก็เป็นที่ท่องเที่ยว
คิดแบบนี้ช่วยเขาแบบนี้นะช่วยให้ความคิดเขาแบบนี้ด้วย
มันก็จะได้มีงานมีอะไรต่างที่มีอาชีพรายได้ที่ดีขึ้น
เพราะเราไม่สามารถเอาเงินไปแจกได้ทั้งหมดหรอกครับไม่พอยังไงก็ไม่พอ
ปรับปรุงวิถีชีวิตชุมชน เกิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆกลางกรุง
ยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนริมคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวคลองบางซื่อ
รวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ครัวเรือน
ปรับภูมิทัศน์สร้างบ้านหลังใหม่รับทะเบียนใหม่

ปฏิบัติมันถึงเกิดขึ้นมาได้ไง นะ ได้ดำเนินการมาหลายปีต่อเนื่องแล้วจนกระทั่งถนนสายหลักของกรุงเทพ
โดยเฉพาะพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์รอบกระทรวงกลาโหม
เมืองหลักเมืองรองของประเทศภูเก็ตบุรีรำตรังและอื่นเป็นต้นนะครับ
ในปี สองพันหกสิบสี่ เราจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าไปแล้ว หนึ่งร้อย กิโลเมตร
มีแผนดำเนินการอีกปีละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร
เพื่อปรับทัศนียภาพให้เป็นบ้านเมืองสวยปลอดภัยและสำคัญคือปรับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกด้วย
มันก็ต้องมีแผนงานอย่างนี้เพราะเงินเรามีเท่านี้
และหลายหน่วยงานที่ผมบอกว่าจะต้องมาหารือกันเพราะอะไรเพราะบางที
มันขุดคนละทีมันย้ายคนละทีแต่มันใช้เสาเดียวกันก็ได้นี่นะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่บนเสาลง
ล่างได้ไหมนี่หน่วยงานอื่นก็ต้องมาร่วมกันตรงนี้ด้วย
บางคนก็ไม่อยากลงนะเพราะมันต้องต้องใช้งบประมาณเพิ่ม
แต่อนาคตมันมันต้องลงอะนะ ผมว่าอย่างนั้นนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น
เป็นก้าวแรกๆของการเดินทางไกลของผมนะครับผมเชื่อในคำกล่าวที่ว
ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ข้างคนอยู่ที่ผลของงานสิ่งที่
เริ่มดำเนินการไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีอย่างเดียว
คือผมภูมิใจว่าผมทำอะไรสำเร็จท่านจะว่าผมไม่สำเร็จ
แล้วแต่ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่การทำอะไรต้องรู้ตัวเสมอนะครับ
เพื่อจะฝากไว้ให้ทุกท่านที่เก่งเนี่ยนะมีโอกาสเนี่ย
ได้สารต่อกันไปกันแล้วกัน ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ครับ
ประเทศไทยจะยังคงต้องต้องยืนหยัดอยู่อย่างเนี้ย นะแต่ผมจะอยู่หรือไม่อยู่ประเทศไทยก็ต้องอยู่อะ ใช่ไหม นะ
เป็นดินแดนแห่งความเจริญสงบและสันติสุขบนแผนที่โลก
ตลอดไปผมขอฝากนะเรื่องเดียวคือความร่วมมือความน้ำใจ
การทำงานอะไรดีสอนกันบอกกันแนะกัน นะ มันจะได้สำเร็จและ
เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนแล้วเราจะได้ยืดอกออกมาทุกคนกล่าวคำ
ว่า เราภูมิใจที่เราเป็นคนไทย ผมฝากไว้แค่นี้นะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ท่านประธานท่านประธานครับ
ขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวครับสามสิบวินาทีครับท่านประธาน ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย
ชื่อพรรคก้าวไกลนิดเดียวครับกับการชี้แจงของท่านนาย
รัฐมนตรีต่อประเด็นที่ผมอภิปรายไป ผมจะสั้นๆนิดเดียวว่า
ประเด็นที่ผมอภิปรายนะครับท่านนายกไม่ได้ชี้แจ
งตามข้อกล่าวหาที่ผมกล่าวหาเลยผมเข้าใจดีตามข้อบังคับ
นะครับว่าท่านนายกมีสิทธิ์แต่เรื่องที่ผมกล่าวหาต่อท่านว่าท่านใช้งบ
บกลางที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศท่านปล่อยให้มีนักบินเถื่อนนะครับ
ซึ่งถ้าเราไปดูระเบียบการถวายการบินนะครับต้องเป็นนักบิน
ประจำกองต้องมีการตรวจสุขภาพสิ่งเหล่านี้ท่านไม่ได้ชี้แจง
และกำลังสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นและอัน
รายอย่างมากต่อทั้งกองบินตำรวจและการถวายภารกิจต่างๆดังนั้นนะครับ
ก็ฝากท่านประธานไม่ว่าสุดท้ายนะครับผลของการลงมติในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ผมก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังขอบคุณครับ ก็ความจริง
ก็อย่างที่ท่านได้เข้าใจนั่นแหละครับ ข้อบังคับก็เขียนไว้ชัดเจน
การอภิปรายไม่ไว้วางใจในฝ่าย ที่อภิ
ปรายก็ชี้ถึงจุดอ่อนข้อบกพร่องของ ท่านนายกของรัฐมนตรี
รัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะครับก็
ตัดสินกันด้วยสมาชิกนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชน ท่านจิรายุมี
มีอะไรไหมครับ ท่านใช้สิทธิ์อะไรพาดพิงหรือว่า ใช้สิทธิ์พาดพิง
ท่านนายกพูดเมื่อตอนต้นท่านประธานครับตอนท่านประธานอาจจะยัง
ไม่ได้เข้ามาผมใช้เวลาไม่นานท่านประธานนะประมาณหนึ่งนาที
ครึ่งจับจับเวลาได้เลยครับ คือท่านนายกเนี่ย ท่านกลับ
ไปข้างหลังท่านไปบอกคนเขียนโพยท่านนะครับ คือถ้าไม่ชัวร์
อย่าเขียนมามันดูด้อยค่านายกรัฐมนตรีที่เคารพของประเทศไทยของผม
ประเด็นที่หนึ่งครับ ท่านบอกว่า โอ้ย บริษัทปตท บริษัทลูกนี่ก็ไปซื้อหุ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทที่แฟรงก์เฟิร์ต
เขาเป็นเอกชน เดี๋ยวรัฐมนตรีต้องตอบนะรัฐมนตรีนั่งอยู่เคยเป็นประธานบริษัทนี้ไม่ใช่เหรอ
เอกชนจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่เขาเป็นบริษัทลูกของปตท.
ปตทจะไปซื้อหุ้นเงินระดับแสนกว่าล้านต้องขอรัฐมนตรี
ท่านนายกไม่รู้อย่าพยายามตอบทุกเรื่อง แล้วมันเสียของอะกลายเป็นนายกผมด้อยค่า
เรื่องที่สองท่านบอกว่าพลังงานในก๊าซธรรมชาติโอ้ยเขาขุดได้ปกติไม่รู้อย่าตอบครับ
ข่าวออกมาเมื่อช่วงเช้า ท่านประธานครับแก๊สในบ่อเนี่ยนะฮะ
มันมาจากหลายแหล่ง หลักก็คือผลิตในประเทศ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ท่านรัฐมนตรีก็รู้ ว่าตอนนี้มันลดลงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เพราะมันมีกรณีปัญหาอนุญาโตตุลาการระหว่างเชฟลอนกับโททาว
ที่บริษัทเขาฟ้องร้องประเทศไทย บางบ่อมันก็ขึ้นได้บงกฎเอราวัณ
แต่ส่วนหนึ่งเรานำเข้าจากพม่าแหล่งดายานาอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่านำเข้าจากพม่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลไทยไปนำเข้ามาในประเทศไทย สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ผมจะบอกท่านประธานว่า ท่านนายกไม่รู้อย่าพูด
และพลังงานที่มันแพงมันเพราะเป็นเรื่องแบบนี้ ผมอยากคุยกับท่านรัฐมนตรีมากกว่า ผมว่า
ท่านสรุปสั้นๆนะครับนะครับ ไอ้เรื่องการที่ ตอบ ตรงใจไม่ตรงใจก็อย่างที่เรารู้แล้วครับ
ฉะนั้นนี่จะให้ท่านตอบตรงใจที่เราตั้งเป้าเอาไว้มันก็คงไม่ใช่นะครับฉะนั้นถ้าหากไปใช้สิทธิพาดพิงกันทุกคนนี่
เพราะยังไงรัฐบาลก็ต้องตอบในในงานที่รัฐบาลทำ
ฝ่ายค้านก็ต้องพูดในส่วนที่ฝ่ายค้านมองเห็นอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ต้องขอความกรุณาท่านสมาชิกด้วยนะครับ